ท่านผู้ชมครับไปดูคดีที่ โหดเยี่ยมอมหิตเหลือเกินนะ
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่สิบห้าปีก่อนนะสุดท้ายถูกตามจับจนได้นะครับ
ข่มขืนหญิงสาวซึ่งตอนนั้นเขาอายุสิบเก้าปีนะ
ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะจับเขาเนี่ยเผาพร้อมกับรถเลย
เข็นรถลงบึงกะว่าให้ตายอยู่ในน้ำเขาไม่เสียชีวิตนะ
ตามไปยิงเขาจนตายค่ะนะแล้วก็ถูกจับได้ครับผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ฮะเป็นภาพที่ไปจับกลุ่มตัวนายสุพศนามสกุลปัญญากลางอายุสี่สิบเอ็ดปี
นายสุพธชื่อเล่นชื่อตินะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดลำปาง
ตั้งแต่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแต่ก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่ปีสี่แปด
ไปจับได้ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ นายสุพธเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันซ่อนเร้นหรือย้ายศพเพื่อปกปิดการตาย ข้อหาเรื่องบุกรุกสถานที่ราชการเวลากลางคืนด้วยจับกลุ่มที่บ้านเช่า
ในพื้นที่ตำบลเมืองพานอำเภอพานจังหวัดเชียงราย คดีนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีสี่แปดนะครับ
นายสุพศ ตอนนั้นเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของตำรวจนะฮะมีรางวัลสินบนนำจับหนึ่งแสนบาทด้วย
ซึ่งตอนนี้นะฮะหลังจากที่ก่อคดีแล้วนะฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับมีรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
ตอนนั้นนายสุพศร่วมกับนายเชษฐาวันนสุริยากรกับนายสุวิทย์โชคดีซึ่งสองคนนี้ถูกจับไปแล้วก่อนหน้านี้
ล่อลวงนางสาวจุธามณีอายุสิบเก้าปีในช่วงเวลานั้นนะฮะเมื่อปีสี่แปด สามสิบเอ็ดตุลาคม ให้ขับรถยนต์ไดฮัตสุมีรามารับที่ปากซอยทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อ้างว่า ตอนนั้นน่ะมีลูกค้าจะซื้อบริการเขา นะฮะอ้างกับฝ่ายหญิงเขาแบบนี้ ทีนี้พอเข้ามานะครับแล้วก็พาไปถึงโรงแรม นายสุวิทย์ ได้ใช้กำลังปลุกปั้มแล้วก็ข่มขืนนางสาวจุฑามณีนะครับ ส่วนนายเชษฐากับนายสุพจน์เนี่ยอืม ก็ร่วมกันด้วยนะครับร่วมกันทำร้ายร่างกายเหยื่อ
นายเชษฐากับนายสุวิทย์เนี่ยใช้ผ้าขนหนูรัดคอเขาจนแน่นิ่งสลบไปแล้วก็อุ้มร่างเขาไปขึ้นรถ แล้วขับไปถึงทางเข้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยตำบลปงยางคก ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
พอไปถึงจุดนั้นนายสุวิทย์ได้ใช้ให้นายสุพธไปซื้อน้ำมันเบนซิน แล้วเอาน้ำมันราดที่รถของเหยื่อแล้วจุดไฟเผาตอนนั้นน่ะนางสาวจุธามณีเขายังไม่เสียชีวิตนะเขาสลบอยู่จากการถูกใช้ผ้าขนหนูรัดคอนะฮะ
พอจุดไฟเผารถเขาแล้ว เขานอนหมดสติอยู่ในรถ ทั้งนายสุพจน์ที่เพิ่งจับได้วันนี้กับนายเชษฐากับนายสุวิทย์ที่จับได้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งนายสุวิทย์เนี่ยข่มขืนเขาด้วยนะ ได้เข็นรถ ของเหยื่อให้ตกลงไปในบึง กะว่าจะให้เป็นลักษณะแบบนี้ รถไฟไหม้แล้วก็ตกลงไปในบึงแล้วก็เสียชีวิต ตอนนั้นทั้งสามคน ค่ะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นนางสาวจุธามณีเนี่ยเธอฟื้นขึ้นมาฮะ พอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็เปิดประตูออกจากรถพยายามว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง
นายสุวิทย์เห็นอย่างนั้นครับ ใช้ปืนลูกซองที่พกมายิงใส่ไปอีกฮะ จนเขาเสียชีวิต อยู่ในน้ำฮะจมน้ำเสียชีวิตไปเลยจากการถูกยิงแล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันหลบหนี ค่ะ
คดีนี้ตำรวจทำคดีมาตลอดนะครับแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมาสิบห้าปีแล้วเหลือนายสุพจน์คนเดียวที่ยังจับไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ไปกบดานอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ส่วนปมในการก่อเหตุเนี่ยคนร้ายอ้างว่าไม่พอใจที่ผู้ตาย ไม่ยอมแบ่งค่าตัวให้หลังจากที่ติดต่อหาลูกค้ามาให้ตลอด ผู้ตายเนี่ย ก็พยายามที่จะอ้างมาตลอดนะครับในเหตุผลที่ไม่ยอมแบ่งเงินเวลาหาลูกค้ามาให้อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะครับก็เลยล่อลวงเข้ามาข่มขืนแล้วก็ฆ่าทิ้ง ซึ่งในชั้นนี้นะครับนายสุพจน์ให้การปฏิเสธ
ข้อหานะครับแต่ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานมัดนะฮะก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป